น้ำท่วมสูงรวมทั้งน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มถนนหลายสายถูกตัดขาดนะครับ
ความเดือดร้อนณขณะนี้ยังคงรอคอยความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง

นอกจากนี้ยังพบว่ามีครอบครัวครอบครัว
หนึ่งครับนั่งรถกระบะไปแต่ว่าถูกน้ำป่าซัด
หายไปทั้งคนทั้งรถพบอีกทีครับกลายเป็นศพไปแล้ว
เดี๋ยวไปติดตามความคืบหน้าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่
วังที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชกับคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ

ขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ซึ่งจุดที่ดิฉันอยู่ขณะนี้นะคะเป็นหนึ่งในจุดที่ต้องเผชิญสถานการณ์น้ำท่วมเข้าขั้นวิกฤต
กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวผ่านขณะนี้นะคะค่อนข้างที่จะแรงค่ะ
ชาวบ้านสามหมู่บ้านที่อยู่ด้านในตอนนี้ไม่สามารถที่จะเข้าออกหมู่บ้านได้แล้วนะคะ
เนื่องจากว่าระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น
ขณะที่ฝนนั้นก็ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงศอเขาวิกฤตหนักขึ้นนะคะ
หลังมีฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันนานสามวันสามคืน
ทำให้น้ำป่าทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนในหมู่หนึ่งหมู่ห้าและหมู่หกกว่าสองร้อยหลังคาเรือน
นับพันครอบครัวค่ะที่ต้องเผชิญน้ำท่วมใหญ่ในรอบสิบปี
เดือดร้อนหนักเพราะว่าถนนหนทางไม่สามารถสัญจรเข้าออกหมู่บ้านได้
เนื่องจากถนนบางช่วงถูกน้ำกัดเซาะจนเป็นหลุมเป็นบ่อ
กระแสน้ำที่ไหลผ่านค่อนข้างเชี่ยวกราก อันตรายนะคะ หากจะเดินลุยน้ำเข้าไป
ด้านนายชาญวิทย์ทับทองผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลที่วังบอกว่า
น้ำท่วมปีนี้ถือว่าหนักกว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะ
ปีนี้น้ำมาแรงและเร็วจากสถานการณ์ฝนที่ตกต่อเนื่อง
โดยจุดที่สูงที่สุดระดับน้ำอยู่ที่สามเมตร
บ้านบางหลังต้องจมอยู่ใต้น้ำ
ชาวบ้านบางคนจะเดินลุยน้ำออกมาก็ต้องกลับเข้าไปนะคะ
เพราะเกรงว่า น้ำนั้นจะทำอันตราย
รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้
ขณะที่การช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึง
เนื่องจากระดับน้ำสูงและไหลเชี่ยวอยู่ค่ะ นี่ก็เดือดร้อนกันทุกพื้นที่ครับที่วังหมู่ห้าหมู่หกหมู่หนึ่ง ก็รู้สึกน้ำจะท่วมถึงสองถึงสามเมตรนะครับบางจุดครับ อ่าสายแรงครับน้ำทางเร็วทางแรงมาเที่ยวนี้ครับในรอบยี่สิบ
ขณะชาวบ้านบางครอบครัวไม่สามารถขนของได้ทันนะคะ

บางหลังที่เป็นบ้านชั้นเดียวระดับน้ำสูง

ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ไว้ใจสถานการณ์
ต่างเร่งอพยพไปอยู่บนที่สูงเพื่อความปลอดภัยแล้ว
ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้ปิดการจราจร
ถนนสายเอเชียและขอความร่วมมือจากประชาชนอย่าฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่
เพราะน้ำไหลแรงอาจจะพัดรถตกถนนได้ ส่วนความคืบหน้าการตามหาสองแม่ลูก
ที่ถูกกระแสน้ำพัดสูญหายไปขณะขับรถฝ่ากระแสน้ำ
ล่าสุดนะคะพบศพแล้วคือนางจิราอ่อนเกตพลและนายเอกรินอ่อนเกตพล
ส่วนนายปราโมทชูแก้วที่ถูกกระแสน้ำซัดสูญหายไปในพื้นที่ตำบลถ้ำใหญ่
ขณะขับรถขึ้นไปเก็บบนที่สูงเจ้าหน้าที่ยังไม่พบร่างค่ะ
ด้านสถานีอุตุนิยมวิทยานครศรีธรรมราชนะคะยังคงแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยง
ตามแนวลาดเชิงเขาให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์ในช่วงนี้อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
และคาดว่าในช่วงสองวันนี้นะคะจะยังคงมีฝนฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่นะคะได้แจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง
ให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุด
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ